เป็นรถบัตรรับส่งพนักงาน
คือเขาก็วิ่งมาตามเส้นทางของเขารับส่งพนักงานไปเรื่อย
คนก็ลงไปคนนึงสองคนจนกระทั่งเหลือพนักงานในรถสี่คน
แล้วปรากฏอยู่เหมือนรถมันผิดปกติอะค่ะ

คนขับก็เลยหักรถหลบกระทันหันนะคะตกลงไปข้างทาง
พุ่งชนเสาไฟฟ้าหักโอ้ยพนักงานในรถเนี่ยหนีตายกันพันละวันเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพอเห็นเหตุการณ์เขาก็รีบมาช่วยนะ
เนี่ยพยายามวิ่งมาดูว่าต้องช่วยอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็มีการเอาบันไดมาพาดเพื่อให้คนที่อยู่ในรถเนี่ยปีนออกมาได้ด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
ที่ถนนสายนครนายกท่าด่านในตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
นายนิรัติจันทรบุตร คนขับรถวัยห้าสิบเก้าปีเขาเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับรถไปส่งพนักงานตามปกติไม่ได้ขับรถเร็วเลยนะ
แล้วพนักงานก็ลงระหว่างทางไปเรื่อยตามเส้นทางนั่นแหละ
จนกระทั่งเหลือพนักงานในรถสี่คน
แล้วอยู่รถบัสมันเหมือนผิดปกติเหมือนคันเร่งมันจะค้าง
แล้วมีรถอีกคันหนึ่งขับตัดหน้าพอดีเขาเลยรีบหักพวงมาลัยหลบ
รถก็เลยเสียหลักตกข้างทางแล้วไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้านะคะ

นายอาทิตย์ปัณวัฒนานันต์หนึ่งในพนักงานบริษัท

คันนี้เขาก็บอกเลยว่าอุ้ยตกใจมาก
นี่ต้องรีบปีนหนีออกมาทางหน้าต่างเลย
เพราะว่าเขายังได้ยินเสียงอยู่เลยว่า
คันเร่งรถเนี่ยมันยังค้างอยู่

ก็ปีนแทบแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง

กล้องหน้ารถด้วยเพื่อสอบสวนหาสาเหตุ

แล้วก็เร่งกู้รถบัตรคันนี้ขึ้นมาจากข้างทางค่ะ